คุ้นๆบรรยากาศ ครบรอบหนึ่งปี คุณคุณ
ผมจำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับพี่

จาอู ค่ะ วันนี้เป็น

ได้ได้ดูวันบ้างไหม อื ม ครบไปครบ ครบแล้ว
ประมาณเดือนเนาะ

เรายังไงไหมคะในวันนั้น เออเอาจริงเราไม่ได้

จริงช่วงช่วงแบบว่าครบรอบที่ผ่านมาทำงาน

แต่ว่าปกติเราไม่ได้ให้ของกันใช่ไหมคะวันพิเศษวัน

แต่จริงเราคือเราไม่ได้นัดด้วย
เราเหมือนแบบเราไม่ได้จำได้ขนาดนั้น
ว่าแบบมันคือวันที่เราก็ไม่ได้มานั่ง
บอกว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่านี้อะไรอย่างนี้

ครับ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสกับวันขนาดนั้น เราก็เลยไม่มี วัน่ ครบรอบอะสิอย่างงี้ ใช
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบเราเราแบบว่านับจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบพอเราแบบไม่ว่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ถือเป็นโอกาสที่แบบเอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยอะไร

ก็ดีนะครับก็ดีถือว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรก็
เป็นไปได้ด้วยดีทั้งทางด้านความรักทางด้านการงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าแบบว่าไปในทิศทางที่ดีครับ
ก็คงดีขึ้นเรื่อยแหละครับ
อันนี้ก็เริ่มมีแบบธุรกิจต่างด้วย
เริ่มแบบมีละครปีนี้น่าจะได้ดูกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆกับพี่ทอยแบบไม่ไม่เยอะเลยค่ะ
พี่ทอยเขาเป็นคนคล้ายๆกับมุกอยู่แล้ว
แล้วก็เราค่อนข้างแบบไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรใด
มันเป็นความแบบโชคดีอะไรสักอย่างที่ที่แบบ
โดยแบบบางบางคนก็อาจจะเจออุปสรรคแบบครอบครัว

แต่ว่าเราแบบต้องขอบคุณพระเจ้าขอบคุณดวง
ที่แบบว่าเออเราไม่ต้องเจออะไรแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าโปรโมชั่นจะเริ่มหมดหรือยัง

ต้องเปลี่ยนโปรให้แพงขึ้นนิดนึงจะได้แบบ
ก็สม่ำเสมอครับ ใช่ครับ

มีอยู่แล้วครับพี่ระหว่างการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย
การปรับตัวมันก็เกิดจากการที่มันต้องมีมีเรื่อง
มีเหตุที่ทำให้เราต้องปรับตัวซึ่งกันและกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของเราที่แบบว่า

มันอาจจะเป็นเรื่องแบบความเข้าใจผิดกันบางอย่าง

ล่าสุดปีใหม่ก็ไปไทเปด้วยกันมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ค่ะ

ก็เป็นเป็นทริปที่เราไปร่วมกับครอบครัวมุกด้วยอะไรเงี้ย
ถือว่าเราก็แบบเจอเจอครบเหมือนกันนะ

ใช่ทั้งน้าทั้งอาอะไรผมเจอหมดเลยก็ดีครับ

ต้อนรับดีไหมคะ ก็เรา

เขาก็ต้อนรับเราเราโอเคอยู่แล้วครับ
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเฝ้าดูกันอยู่ห่างๆอยู่แล้ว
ที่บ้านที่บ้านมุกมีชมพี่ทอยนะมีบอกว่าเออคือพี่ทอยเป็นคนแบบมีน้ำใจ
แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบเป็นคนดูแลครอบครัวแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัว
เหมือนเป็นเป็นคนที่ คอยระแวดระวังตลอดทริปเราจะได้เห็นไงหลายๆอย่าง
มันจะได้เห็นตอนไปไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาก็คงอย่างนั้นมั้งคะไม่แน่ใจ เออได้ยินอย่างนี้โอเคไหมคะพี่บอย ครับ
โอเคครับพี่โอเคครับ
ก็เรื่องเสมอต้นเสมอปลายผมรู้สึกว่าจริงมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องมีอยู่แล้วครับ
ส่วนเรื่องไว้ใจก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจริงเรา
การที่เราเข้าหาผู้ใหญ่เราก็แบบนอบน้อมไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบว่าเหมือนปฏิบัติตัวเสมอต้นเสมอไป
เขาก็จะเชื่อใจเราเองครับ
นี้ค่ะ